ถ้าพูดถึงห้วยขวางเนี่ยคุณผู้ชมก็อยู่แถวๆรัชดา ใช่
อ่าแต่ถ้าเก๋งขวางเนี่ย อยู่หน้ารถบรรทุกน้ำมันคันนี้ครับ อืม
โอ้ โห เขา ก็จอดรอนะให้เก๋งคันนี้ยูเทิร์นมา ไม่ได้จะเร่งเครื่องอะไร ค่ะ
แต่พอเก๋งยูเทิร์นมาแล้วมันก็ขวางอยู่แบบนี้ เขาถามเลยเป็นอะไรมากไหม
เป็นอะไรครับรถคันนี้เป็นอะไร

เอาละเอาเอาละเอาละเอา เอาละเอาละเอาไปเอาละ ยังไงของเขาครับ

เขาขับยังไงของเขาเหรอรถเสียเหรอ จะเข้าซ้ายก็ไม่ซ้ายนะ
เหมือนเข้าซ้ายไปนิดนึงแล้วก็กลับมาเนี่ย หรือว่ามันเป็นเวลาหกโมง
เย็น เสียงเพลงชาติดัง แล้วก็หยุดไงหยุดทำความเคารพไง แล้วยังไง แล้วก็
จอดเคารพธงชาติ เออ นั่นเหตุผลที่คิดได้ แต่เนี้ย ก็ไม่รู้ไงเอาไม่รู้
ยูเทิร์นมาแล้ว ก็ ขวาง เออ เขาจะมีเหตุผลอะไร อะ รถ เสีย
เสียเหรอถ้าเสียก็รีบเข้าซ้ายไปสิ แต่เนี่ยยัง อ่า
ก็ไม่เสียแล้วไงก็ออกขวาไง ให้เสียแล้วเอาเสียอีกแล้วนี่นะ
เสียบ้างไม่เสียบ้างเออคนขับรถบรรทุกน้ำมันก็งงเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ
คุณผู้ชมว่าเก่งเขาต้องการอะไร ขับขวางจน ของ
คันอื่นไปได้ยกเว้นรถบรรทุกน้ำมันคันนี้คันเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ย
ไปไม่ได้ครับ แล้วคนขับรถบรรทุกน้ำมันให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า อืม
ก่อนนั้นเก่งคันนี้ยู เทิร์นมาจากฝั่งตรง ข้าม ตัวเขาเองเนี่ย เป็น อะไรครับรถคันนี้ เป็นอะไร
ก็จอดให้ยูเทิร์นเหมือนปกติเลยแต่พอเก๋งยู เทิร์นมาแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นไม่แน่ใจ ครับ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้องการอะไรที่เอามาโพสต์เนี่ยเพราะไม่อยากให้คนขับรถ
คันอื่นมีพฤติกรรมแบบนี้หากไปเจอคนใจร้อนไม่ยอมให้ขวางเนี่ย
ดีไม่ดีก็ขับเบียดไปเลยนะ เออแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายเอานะครับ อืม
นี่ตอนแรกที่ดอมบอกว่าแบบเป็นอะไรมากไหมครับอะ
คือเราเข้าใจว่าลงไปถามเขาแล้วนะถ้าเกิดลงไปถามนี่มีเรื่องแน่
โยคต้องน้ำเสียงแบบไหนเหรอไปถามว่าเป็นอะไรมากไหมครับ
แล้วจะไม่มีเรื่อง รบกวนนะครับพี่พี่เป็นอะไรมากไหมครับ
ถ้าถ้าผมลงไป ถ้าผมลง อย่างพี่เบิร์ด
ผมจะลงแบบน้ำแข็งผมจะเอียงไปเลย
แล้วพี่ถามว่าถามว่าขอน้ำเสียง
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ โถ่เอ้ย
เราก็นึกว่าเอียงไปแล้วกะแบบงัดเต็มที่
ถ้างัดตายเนี่ยสองขวบแล้ว
โอ้ถ้าไปเจอประโยคแบบแบบไหนเราแบบไหน